ผู้ชมคะจะพาไปเที่ยวกันหน่อยในช่วงสุดสัปดาห์ยาวจนไปถึงก่อนสงกรานต์พาไปเที่ยวเหนือ
แอวเหนือกันหน่อยแต่ว่าไม่ต้องไปถึงภาคเหนือค่ะคุณผู้ชม
ในงานแอวตลาดกาดมั่ววิถีล้านนานั่นเองนะคะ
ชอบมากเพราะผมกึดเติงถึงบ้านอยากปิดบ้านเนี่ยแต่ว่าที่นี่นะแอวตลาดกาดมั่วเนี่ยโอ้โหอาหารอาหารเมืองเยอะ
บรรยากาศกลิ่นอายอาหาร อยากจะไปนั่งอยู่ทั้งวัน
คุณสืบสกุลไปแล้วเหมือนได้อยู่เหนือเหมือนกลับบ้านเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะทั้งศิลปะการแสดงทั้งสินค้าต่างๆให้ได้ชิมได้ชมได้ช็อปกันเต็มที่
มีหมดเลยนะคะ ติดตามกับคุณทิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ ครับ ปลาหลามหมกไม้ไผ่อาหารเมืองเหนือแท้หาทานได้ยาก ถูกปรุงสดและเสิร์ฟแบบร้อนๆที่งาน แอ่วตลาดกาดมั่ววิถีล้านนา ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณบริเวณลานกลางชั้นหนึ่ง ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค โดยในงานนี้นอกจากจะมีเมนูแปลกชวนลิ้มลองแล้ว
ที่ถูกส่งตรงมาจากภาคเหนืออย่างขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยไส้อัว
ขนมครกล้านนาและจิ้นส้มหมกไข่ให้ได้รับประทานกันอีกด้วย
ซึ่งผู้ร่วมงานสามารถซื้อกลับไปทานที่บ้าน หรือจะนั่งทานแบบขันโตก
พร้อมกับรับชมการแสดงแบบล้านนาได้ด้วยเช่นกัน
ปีนี้แอ่วตลาดกาดมั่วที่ซีคอนบางแคเนี่ยนะคะเราใต้จัดภายใต้คอนเซปต์วิถีล้านนา
นะคะเนื่องจากว่าปีนี้เราก็อยู่ในช่วงยังยังถวายอะไรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอยู่นะคะ
เราก็จะจัดบนพื้นฐานของความเรียบง่ายแต่ว่ายังคงเสน่ห์ของความเป็นล้านนาอยู่
ก็คือมีวิถีชีวิตนะคะมีเรื่องของวัฒนธรรมการแสดงนะคะการกินการอยู่
ปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าทุกปีเนี่ยเราจะมีเรื่องของสาธิตนะคะที่คิดว่าเป็นการสาธิตที่มีเฉพาะภูมิภาคทางภาคเหนือเท่านั้นนะคะ
ไม่สามารถมอง เห็นได้ทั่วไป
อาหารตาอย่างฟ้อนรำสมัยพระราชาเจ้าดารารัศมี กลองสะบัดชัย เต้นโต
ถูกนำมาจัดแสดงให้กับผู้ร่วมงานได้รับชมแบบใกล้ชิด
อีกทั้งยังมีดนตรีภัยร้อจากโฟลกซองคำเมือง
และดนตรีพื้นเมืองสล้อซอซึง
โดยครูแอดพานุทัศน์อภิชนาธง
รวมถึงวงดนตรีล้านนาร่วมสมัยวงจิตวิญญาณ
วงลมหลวงและสวรรค์เวียงพิง
มาทำหน้าที่บันเลงและขับกล่อมผู้ร่วมงานตลอดทั้งวัน
จากอาหารเหนือแล้วก็ศิลปะการแสดงแบบล้านนาแล้วนะคะ
ในงานนี้ยังมีการนำหัฐกรรมล้านนาแบบโบราณมาจัดแสดงด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ปิ๊งอยู่กับอาจารย์รำพัฒน์ผู้อยู่เบื้องหลังของการจัดงานงานนี้นะคะ
อาจารย์ลำพัฒน์สวัสดีค่ะ อาจารย์คะวันนี้ได้นำหัตถกรรมอะไรมาโชว์ในงานบ้างคะ
มีบิดแก้วบิดคำติดแก้วติดคำแล้วก็มีการแบ่งน้ำต้นโบราณมีหลายอย่างเจ้า
และอย่างหัฐกรรมที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคืออะไรคะ
ติดแก้วเจ้า งานติดแก้วโบราณนี่เป็นการทำประดิษฐ์แก้วโบราณที่มีส่วนโค้งได้
คำว่าแก้วเนี่ยจะตัดโค้งได้ตามรูปแกะสลักไม้สลักของเขาแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยเป็นเครื่องปูจาพระเจ้าเจ้า
ถามต่อค่ะว่าทำไมอาจารย์ถึงนำหัฐกรรมเหล่านี้มาโชว์ในงานงานนี้คะ
เจ้าที่เอามาเพราะว่าตอนนี้ร้านในร้านนาเขาก็มามีการทำการทำแก้วที่ขึ้นมาใหม่ได้
เจ้าเป็นการประดิษฐ์ได้ยากมากซึ่งใช้ภูมิปัญญาสูงส่ง
เป็นการทำเคมีโบราณที่ ในในยุคปัจจุบันยังไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนนะเจ้า
ทุกพื้นที่ของงานแอวตลาดกาดมั่วได้ถูกจำลองตามวิถีแบบล้านนา
โดยผู้คนกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต จากชุมชนชาวล้านนาที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ โดยแบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกัน
ได้แก่ลานวัฒนธรรม ลานสาธิตงานหัตถศิลป์ และการล้านนาโบราณ
เต็มไปด้วยอาหารสินค้าหัตถกรรมของฝากและของที่ระลึก
จากภาคเหนือกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้า
ซึ่งกิจกรรมและร้านค้าทั้งหมดจะมีไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อย
ณ ลานกลางชั้นหนึ่ง ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน